เรื่องของแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่เห็นแบบสมุทรสาครนั่นน่ะ
ยังเบาใจนะติดแบบนั้นแต่รู้ที่มาที่ไป
แต่พวกโรฮินจาพวกอะไรแบบนี้โอ้โหน่ากลัวฮะ
วันก่อนไปพบที่ดอนเมืองใช่ไหมพี่เบิร์ต
คนเจ็ดคนเนี่ยเป็นโรคโควิดโรคยา
ที่นครศรีธรรมราชครับเจ้าหน้าที่เขาเร่งติดตามชาวโรฮินจาสามคนฮะ
ที่หลบหนีจากบ้านพักนะครับที่ใช้เป็นสถานที่กักกันเนี่ยฮะนะฮะ
คือสามคนนี้ถูกจับฐานหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับตำรวจสพเชียนใหญ่เข้าตรวจสอบ
บ้านเลขที่ สี่สองสี่ทับหนึ่งครับหมู่เจ็ดตะบนแม่เจ้าอยู่หัว
อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นสถานที่คุมตัวชาวโรฮิงญาสามคนครับ
ทั้งนี้เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาครับตำรวจรับแจ้งว่าที่บ้านหลังนี้นะฮะ
มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่อย่างผิดปกติ
พอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพบชาวโรฮิงญาสามคนเป็นหญิงอายุสิบหกปีสองคนแล้วก็สิบเจ็ดปีหนึ่งคนครับ
สืบสวนเบื้องต้นทราบว่ามีในหน้าพาทั้งสามคนมาเช่าบ้านอยู่เพื่อรอส่งตัวส่งตัวนะครับ
เดินทางต่อไปยังปลายทางที่ประเทศมาเลเซีย
หลังการจับกลุ่มครับตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียรใหญ่ครับ
ให้มาตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั้งนี้เนี่ยตำรวจไม่สามารถเคลื่อนย้ายชาวโรฮินจาทั้งสามคนไปห้องควบคุมตัวได้
เพราะอะไรล่ะไม่รู้ไงไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า
ไม่มั่นใจในความปลอดภัยก็เลยกักตัวไว้ในบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่แต่ในที่สุดครับ
ชาวโรฮินจาทั้งสามคนก็หนีไปได้ครับ
ทั้งนี้เชื่อว่าในหน้าหรือผู้เกี่ยวข้อง
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเล่าแบบนี้บอกว่าบ้านหลังนี้นะคุณนักข่าวนะ
เดี๋ยวก็มีต่างด้าวมาแวะเวียนมาพักอาศัยโดยไม่ซ้ำหน้า
อย่างนั้นอนุมานได้เลยว่าบ้านหลังนี้เป็นจุดพักแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมาย
เฝ้าดูทุกวันหน่อยเวียนไปดูทุกวันหน่อยนะครับ